เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณกลางดึกเกิดเหตุระทึกครับ
ไฟไหม้คอนโดกลางกรุงครับ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็ตำรวจรับแจ้งเหตุเนี่ย

คอนโดนี้เป็นคอนโดสูงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชั้น อยู่ใจกลางกรุงเทพครับ
เป็นคอนโดแห่งหนึ่งในซอยเพชรบุรี สิบห้า ถนนเพชรบุรีครับ
แขวงถนนพญาไทยเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร

หลังจากควบคุมเหตุการณ์ได้มีคนสำลักควันยี่สิบกว่าคน
แล้วมีคนตายด้วยหนึ่งคนนะฮะ
โดยเมื่อคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนกว่าครับ
ตำรวจสนพญาไทรับแจ้งเหตุการณ์เกิดไฟไหม้
คอนโดแห่งหนึ่งใจกลางกรุงนะครับก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่
รถดับเพลิงไปทั้งหมด สามสิบ คันฮะ เพื่อ ไประงับเหตุครับ โอ้โ ฮ
ที่เกิดเหตุนะครับแสงไฟเนี่ยเกิดขึ้นมาคาดว่ามาจากห้องพักที่ชั้นสิบเก้า
แล้วไฟมันลามขึ้นไปที่ชั้นยี่สิบ ชั้นยี่สิบเอ็ดจนเกิดความเสียหาย ครับ
คนที่พักในคอนโดแห่งนี้ครับน่าจะหลับกันด้วยจำนวนหนึ่งเลยนะ
เพราะมันดึกแล้วอะฮะพอรู้ว่าเกิดไฟไหม้บางส่วนคือวิ่งหนีไฟครับ
บันไดหนีไฟมาข้างล่างบางส่วนคือวิ่งหนีขึ้นไปที่ดาดฟ้าก่อน
เอาตัวรอดเนี่ยฮะอุ้มลูกเล็กเด็กแดงกันมาแบบนี้
แล้วเจ้าหน้าที่ครับต้องเดินเท้าขึ้นไปใช้สายยางดับไฟบริเวณชั้นที่เกิดไฟไหม้
ต้นเพลิงคาดว่ามาจากห้องพักที่ชั้น สิบเก้า นะฮะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงควบคุมไฟเอาไว้ได้ครับ
แล้วก็ระบายควันฉีดน้ำดับไฟไม่ให้เกิดการปะทุ
เพื่อป้องกันไฟไหม้ซ้ำซ้อนอีกนะฮะ
สอบถามว่าห้องดังกล่าวนั้นเป็นห้องของใคร
เห็นว่าเป็นห้องของนายกิตติอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีครับ
มีอาชีพขายผลไม้แล้วห้องดังกล่าวเนี่ย
มีเอาไว้สำหรับเก็บของบ่มมะม่วงด้วยแก๊ส

ส่วนตัวนายกิตินั้นมานอนพักอยู่ที่ท้ายรถกระบะ
ซึ่งจอดที่ลานจอดรถชั้นแปดของคอนโดครับ

เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต้นปีนี้นะครับ
ห้องดังกล่าวเคยเกิดเหตุไฟไหม้มาแล้วหนึ่งครั้ง
โดยครั้งที่เกิดไฟไหม้เมื่อต้นปีเนี่ยนะฮะ
สาเหตุเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ขัดข้อง
เกิดไฟฟ้ารัดวงจรแล้วไฟไหม้
สุดท้ายเมื่อคืนกลางดึกมาเกิดไฟไหม้ซ้ำอีกครับ
ส่วนสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรเดี๋ยวรอพิสูจน์

ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเจ้าของห้องยอมรับ

จะมีสาเหตุจากการบ่มแก๊สด้วยหรือไม่นั้น
ต้องรอผลการตรวจสอบยืนยันความชัดเจนก่อนนะฮะ

มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสำลักควันยี่สิบคน
มีอาการหมดสติหนึ่งคน

แล้วสุดท้ายคุณยายไปเสียชีวิต
ขณะที่นำส่งโรงพยาบาลนะฮะ

ความคืบหน้าสาเหตุแล้วก็ความผิดทางกฎหมายนั้น
เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ ครับ